ตามสูตรแล้วนะคะการยกร่างรัฐธรรมนูลก็จะใช้เวลา หก เดือน
ตอนนี้ผ่านไปแล้ว สาม เดือนร่างแรกก็เปิดเผยโฉมออกมาแล้ว
หลังจากนี้จะเข้าสู่โหมดสามเดือนสุดท้าย

ก่อนที่จะส่งต่อให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้ง

แม่น้ำทั้งสี่สายและประชาชนนะคะจะต้องส่งข้อเสนอแนะ
และความเห็นมายังคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
หรือว่ากรทให้เสร็จสิ้น
ภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์
ระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ไปจนถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ
ทางกรทก็จะต้องมาปรับปรุงแก้ไข
เพื่อให้ได้ร่างสุดท้าย
พร้อมทั้งตรวจสอบถ้อยคำร่างสุดท้ายให้สมบูรณ์ค่ะ
โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม
ก็คือเส้นตายวันสุดท้ายของกรท
ที่จะต้องจัดทำร่างรัฐธรรมนูลร่างสุดท้ายให้แล้วเสร็จ
เพื่อที่จะส่งมอบให้กับรัฐบาลวันที่ สามสิบ มีนาคม
และก็จะส่งต่อให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากรกต.
จัดการออกเสียงประชามติเพื่อที่จะรับหรือว่าไม่รับร่างรัฐธรรมนูญนะคะ
จากนั้นระหว่างเดือนเมษายนไปจนถึงเดือนกรกฎาคม
จะเข้าสู่โหมดรณรงค์และเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูล
โดยกรทค่ะจะลงพื้นที่ไปหาประชาชนเพื่อที่จะชี้แจง
ทำความเข้าใจให้ทราบถึงเนื้อหาสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูล
คาดว่าวันออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูลจะเกิดขึ้น
วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ
หากร่างรัฐธรรมนูลผ่านประชามติก็คาดว่า
ร่างรัฐธรรมนูลจะถูกนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย
และประกาศใช้ได้ในเดือนสิงหาคม

คอสชก็สามารถหยิบรัฐธรรมนูญฉบับใดฉบับหนึ่ง
ขึ้นมาแก้ไขและประกาศใช้ได้ทันทีค่ะ